เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์สัปดาห์นี้ล่องใต้ไปยังจังหวัดระนอง
พบกับร้านก๋วยเตี๋ยวปลาชื่อดังของจังหวัดกับโมดเตี๋ยวปลาแร่นอง
ต่อด้วยร้านเก่าแก่ประจำจังหวัดกับบะหมี่เกี้ยวโกเม้ง
หมี่เกี้ยวต้มยำสูตรโบราณที่ครองใจชาวระนองมามากกว่า สี่สิบหก ปี

เตรียมล่องใต้ตามหาเมนูเส้นอนาชาติไปด้วยกัน